กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
สองร้านที่ผ่านมาว่าน่าทานแล้วใช่ไหมล่ะคะ
ร้านนี้ร้านสุดท้ายน่าทานไม่แพ้สองร้านแรกเหมือนกันเลยล่ะค่ะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร

ถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังความอร่อยเลิศทั้งหมดนี้
ตามเฮียน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันที่จันบิสโตรกันเลยค่ะ
มาถึงเมนูเส้นร้านสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับผม
ถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงสเต็กนะครับผม
ซึ่งเป็นร้านจากฝีมือเชฟหย่งนะครับผม
ตอนนี้นะครับเชฟวงได้ไปสะสมประสบการณ์จากต่างประเทศมานะครับ

เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรจะมีเมนูเส้นอะไรให้เราได้ติดตาม
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

แต่ว่าจากร้านอาหารยุโรปเก่าแก่นะครับ
มาเป็นร้านอาหารจันบิสโตเนี่ยมันเริ่มต้นได้อย่างไรครับเชฟครับ
Cordon Bleu ที่ซานฟรานแล้วเผอิญก็พอพอเรียนเสร็จก็ได้มีโอกาสทำงานที่นู่นประมาณ ห้า ปี
พอก็สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆแล้วกลับมาก็มาช่วยที่บ้าน
พอทำได้สักพักปุ๊บก็คิดเอออยากจะมีร้านเป็นของตัวเองมั่ง
เราไปเรียนเลอกอนเบอร์ที่ซันฟานกี่ปีครับ
ประมาณปีหนึ่ง จบ เกี่ยวกับอาหาร ปีหนึ่งคือจบหลักสูตร ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับอาหาร
เกี่ยวกับอาหารเลยนะครับจากนั้นก็ฝึกงานอยู่ที่นั่น

ดีอยู่แล้วใช่ก็อาจจะปรับแบบเพิ่มเมนูนิดหน่อยอะไรอย่างนี้

แต่ก็มีอาหารเมนูไทยนิดหน่อยครับ

ขอบุกเข้าไปเลยนะครับ เชิญเลยครับเชิญครับ ได้ครับ
แค่ชื่อเมนูก็ดูเวอร์วังอลังการขนาดนี้
อยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าเจ้าเมนูสปาเกตตี้กุ้งใหญ่ซอสกระเทียมของที่นี่
จะมีหน้าตาและเทคนิคการทำยังไง

เอาละครับตอนนี้บุกเข้ามาในครัวนะครับ
มาดูส่วนผสมของเมนูของเราในวันนี้ดีกว่าครับ

ก็เริ่มจากมีเส้นสปาเกตตี้นะครับ

ประมาณจนมันอัลเดนเต้ครับ

เป็นสูตรพิเศษเป็นเนยกระเทียมของที่ร้านนะครับ

มี herb มีพวกกระเทียม

อันนี้คือเป็นสูตรดั้งเดิมของที่ร้าน

ผสมกันจากการที่เราได้ไปร่ำเรียนมา

เวลาลวกเส้นพาสต้าก็พยายามต้อง

ถ้าไม่รู้ว่าเค็มขนาดไหนก็จะมันเค็มมันน้ำทะเล

ต่อไปก็ทำสปาเกตตี้กันเลยครับ

ให้น้ำมันมันร้อนนิดนึง

ไฟกลางกลางนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้

และขอ กระเทียม

โอเคใส่ไปเลย

นี่นะฮะ แล้วใส่พริกไทยไปนิด พริกไทยไปเลย
หอมไหมครับ มันมาจากหอมมากเลยตอนนี้
เคิร์ฟพวกเนยกระเทียมของเรา ที่เป็นสูตรพิเศษของเรา
ร้านนี่แหละ ใส่คิงคอนลงไป

กุ้งนะครับ นี่ ครับ

เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูเส้นของเราในวันนี้

เอาละครับพร้อมจะทานนะครับสปาเกตตี้กาลิกคิงพอยนะครับผม
จากร้านจันบิสโตรนะครับ

จะไม่มีใส่เครื่องปรุงอะไรมากมายเลย ใช่ใช่

ก็คือเกลือที่ใส่ไปในน้ำต้มเส้น
แต่เราก็จะมีรสชาติเค็มเคลือบอยู่บนเส้นด้วยแบบเบาเบา
แล้วก็บวกความหอมของเนยและกระเทียม ตรงนี้เท่านั้นเองมีความเผ็ดเล็ก ๆ ของพริก กระเทียม
แค่นี้ก็ทำให้เมนูจานนี้ได้รสชาติแบบธรรมชาติจริงโดยไม่มีการปรุงแต่งมากมายนะครับผม

ทีนี้ก็เป็นคนที่เติบโตในธุรกิจร้านอาหาร

จนก็สืบทอดมาถึงเป็นรุ่นของตัวเอง

แล้วถ้าพูดถึงเสน่ห์ของอาหารฝรั่งที่เราไปเรียนแบบลึกซึ้งมาเราคิดว่าเสน่ห์มันอยู่ตรงไหน
เสน่ห์ที่ผมอยากเรียนก็คือผมเคยตอนนั้นผมเคยไปร้านหนังสือ

สมกันก็น่า สนใจ ใช่ใช่ น่าจะไป ได้ไกลเลยนะครับผมอ่าละฮะสำหรับจันบิสโทรเองนี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมามีสาขาแรกที่ถนนจันทร์นะครับ
เราก็เลยตั้งชื่อจันจันบิสโต อ่า ครับผม
สาขาแรกก็ประมาณสองพันสิบสี่ก็จะสามปี จะสามปีแล้ว
แล้วก็เรามาเปิดสาขาที่อโศกสาขาที่สอง
เพิ่งประมาณตอนพฤศจิกา

ค่อยๆคนก็ค่อยๆรู้จัก

มีก็มีผสมนะครับ
แต่ถ้าเป็นอโศกก็จะมีลูกค้าจากออฟฟิศ

พามาอโศกอยากจะมาทานจันบิสโตเนี่ยเปิดปิดกี่โมงครับ
ทั้งสองสาขาเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่าย
อืมช่วงกลางวันสิบโมงครึ่งถึงบ่ายสอง
แล้วก็เปิดอีกทีตอนเย็นช่วงห้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครับ ทุกวัน

โศกนี่ตั้งอยู่ตรงไหนจันทร์ตั้งอยู่ตรงไหน
ถนนจันทร์ตั้งอยู่ถนนจันทร์เก่าอะครับ

แล้วสาขาอโศกก็อยู่บนถนนสุขุมวิท

แต่ขับผ่านมาเนี่ยดูดีเพราะอยู่ในซอยนิดนึง
ใช่ต้องวกเข้าสุขุมวิทยี่สิบสามก่อนแล้ววนออกมาสุขุมวิทยี่สิบเอ็ด

พรามบิลดิ้งนะครับเข้ามามีที่จอดสะดวก สบาย เลยใช่ครับใช่มีที่จอด
เยอะแยะมากมายเลยซึ่งสะดวกมากสำหรับชาวอโศก
ถ้ามีที่จอดขนาดนี้นะครับใครสะดวกมานี้ก็ลองมาชิมดูนะครับกับจันบิสโต

ส่วนถ้าใครมาถึงร้านจันบิสโตรแล้วนะคะ
อาจจะไม่ถนัดเมนูพาสต้าหรือเมนูสปาเกตตี้
เชฟหย่งก็แนะนำเมนูอื่นที่เด็ดไม่แพ้กัน

หรือจะเป็นของหวานอย่างเค้กชาเขียวลาวา

ใครใกล้สาขาไหนก็ไปลิ้มลองความอร่อยที่สาขานั้นได้
ทั้งสาขาที่ถนนจันทร์เก่าหรือสาขาอโศกชั้นจีตึกพราม
แต่ไม่ว่าจะสาขาไหนการันตีความอร่อยโดยเชฟหยงคนเก่งคนนี้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกองทัพเมนูเส้น

ที่เฮียน็อตและเล่าเส้นเป็นเรื่องเสิร์ฟมาให้กันในวันนี้
เรียกว่าหลากรสหลากหลายอารมณ์กันเลยใช่ไหมล่ะ
ก็บอกแล้วว่าเรื่องราววันนี้เนี่ยมันจะวาไรตี้
ให้เป็นสีสันต้อนรับซัมเมอร์กันสักหน่อย
แต่เราไม่ได้มาสนุกสนานเถิดเทิงกันแค่วีคนี้วีคเดียวนะจ๊ะ
เพราะคุณผู้ชมจะได้พบกับเรื่องราวของผัดไทยเจ้าดัง
แห่งท่าน้ำวัดอรุณที่ร้านเปิ้ลผัดไทย
การันตีความฮอตฮิตชนิดที่เรียกว่า

แล้วข้ามฟากกลับมานั่งเช็คอินทานเส้นสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน
ปิดท้ายกับก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรเส้นโหรา

เสาร์หน้าเปิดจอรอฟินพร้อมกันนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป